คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าพูดถึงประเทศไทยเนี่ย
เป็นสยามเมืองยิ้มทั่วโลกเขารู้จักกันแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมนักท่องเที่ยวชายชาวอเมริกันบอกว่า
เจอแบบนี้ยิ้มไม่ออกไปแจ้งความกับตำรวจดีกว่า

เพราะเจอขโมยค่ะในสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ

สุดท้ายเขาตัดสินใจไปแจ้งความไว้ที่สพท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยจับพฤติกรรมของคนร้าย

ลูกศรสีแดงคือนักท่องเที่ยว
อายุ สามสิบ ปีนี่นะเขาก็รอไฟล์ทอะนึกออกไหมคะ
ระหว่างที่รอเขาก็ไปนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
เจอที่นั่งว่างที่หนึ่งเพราะว่าโอ้คนเยอะนะ
ใช่ค่ะนี่คือบริเวณชั้นสามหน้าร้านลีคาเฟ่

หัวขโมยค่อยเลื่อนลงมานะคะ
นี่เดินมาแล้วค่ะนะ

สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนแม่นยำมาก
ในที่สุดตำรวจสามารถขยายผลแล้วก็จับกลุ่มได้

แล้วสุดท้ายค่ะจากคนก็กลายเป็นงูในบัตรดน
ไปฉกกระเป๋าเขา ไปเอากระเป๋าเขามา เนี่ย ครับ เห็นเลยอะ
คงดูแล้วนะว่านักท่องเที่ยวชาวอเมริกันคนนี้เขาหลับอยู่
ใช่ค่ะน่าจะหลับสนิทด้วย
เพราะว่าตื่นมาอีกทีเอากระเป๋าอันตฐานหายไปแล้ว
ข้างในก็มีทรัพย์สินอยู่นะคะ
หลังจากที่นักท่องเที่ยวชายชาวอเมริกันคนนี้
ไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจก็ขยายผลต่อเลยค่ะ
ที่สุดแล้วชุดจับกลุ่มก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ขณะที่นักท่องเที่ยวนอนหลับเนี่ย
กล้องวงจรปิดที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมจับกลุ่มได้แล้วค่ะ
ผู้ต้องหารายนี้ชื่อว่านายสุชาติสวัสดี

ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ไปสอบปากคำนายสุชาติคนก่อเหตุ
สุชาติสารภาพบอกว่า ไม่ใช่คนอื่นคนไกล

รู้ข้างในเป็นอย่างดี
คุณผู้ชมเคยเป็นอดีตพนักงานรถเข็นในสนามบินที่นี่แหละค่ะ

เพราะฉะนั้นเขาก็ยอมรับว่าเขาก่อเหตุจริงแล้วนี่

ก่อนหน้านี้ก็เคยทำแต่ครั้งนี้นักท่องเที่ยวเขาไม่ยอมไง

ก่อนหน้านี้ก็ตระเวนหลับนอนอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิ
อาศัยเศษอาหารที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเหลือจากที่ทานเสร็จแล้ว

กินไปวันแล้วก็อาศัยหลับนอนอยู่ที่นี่
เขาบอกว่าก็จะไปนอนอยู่ที่เก้าอี้พักผู้โดยสารชั้นล่าง
คือตัวเขาเองถูกไล่ออกเมื่อปีห้าเก้านะครับ
เพราะว่าเจ้านายจับได้ว่าเขาดื่มสุราขณะทำงาน

ไม่มีอาชีพอะไรทำเขาวนเวียนอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมินี่แหละ
ใช่สุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

ถ้าเกิดว่าใครที่เห็นอะไรที่มันไม่ชอบมาพากล

พลตำรวจโทเชษฐาโกมลวัฒนะเป็นผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
บอกว่าสามารถโทรไปแจ้งได้นะคะ
สายด่วนของตำรวจท่องเที่ยว
เพราะในสนามบินก็จะมีคนเยอะมีทั้งนักท่องเที่ยวตัวจริง
แล้วก็มีกลุ่มมิจฉาชีพแฝงตัวอยู่แบบนี้นะฮะ